ในไทยเพิ่มผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายครับ
เป็นพนักงานขายเพราะว่าไปสัมผัสกับชาวต่างชาติ
แต่ก็มีข่าวดีเพราะว่าวัคซีนในการรักษาโรคนี้
เดินทางมาถึงไทยแล้วจีนเขาบริจาคมา
ไทยเองก็มีการสั่งซื้อเข้ามาในการรักษาคนไทยด้วย
แล้วก็มีการเตรียมแจกหน้ากากอนามัยด้วยจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับมีประกาศกระทรวงสาธารณสุข
มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้
โดยประกาศฉบับนี้เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอันตราย

ซึ่งโทษสูงสุดของคนที่ฝ่าฝืนตามกฎหมายฉบับนี้
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินห้าแสนบาท
นอกจากนี้ยังกำหนดให้ทุกคนที่พบผู้ต้องสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตราย
จะต้องรายงานกับเจ้าหน้าที่หากไม่แจ้งปรับ สองหมื่น บาท
นั่นหมายความว่าถ้าคุณเดินทางไปพื้นที่เสี่ยง
แล้วปกปิดว่าคุณไม่ได้ไป
แล้วมารู้ที่หลังคุณโดนจับปรับสองหมื่นบาทนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยว่าผู้ป่วยมีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มหนึ่งรายเป็นชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อาชีพเป็นพนักงานขายซึ่งไปสัมผัสใกล้ชิดกับชาวต่างชาติ
ขณะเดียวกันตอนนี้ยาต้านไวรัสเพื่อรักษาโควิด๑๙
ได้ถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยเป็นการบริจาคของรัฐบาลจีน
ซึ่งไทยนั้นได้สั่งซื้อยาต้านไวรัสเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน
ยืนยันว่ายาเพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยในไทยในปัจจุบัน
แล้ววันที่สองมีนาคมคือพรุ่งนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุข
แจกหน้ากากอนามัยฟรีหนึ่งแสนชิ้นตามคำเรียกร้องของประชาชน
เพราะอะไรอะก็มันซื้อไม่ได้นี่ไปตามร้านมันก็ไม่มีขายนี่
พอไปซื้อมันก็แพงไงเนี่ยทำถูกแล้วก็แจกไปเลย
กำหนดโคต้ารับได้คนละสามชิ้นแต่ว่าต้องไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีมาตรการนะครับจากนี้เป็นต้นไปที่จะทำให้เกิดความไม่สะดวกกับท่านทั้งหลายบ้าง
ท่านกลับมาท่านโดน สิบสี่ วันแน่นอนนะครับ
เพราะมีประกาศใช้แล้วนะฮะว่าเราสามารถ
ที่จะ กักตัว สิบสี่ วันที่บ้านเพื่อทำการควบคุมโรคได้ไม่มี

เพิ่มจุดแจกได้ไหมเป็นจุดศูนย์กลางหรือว่ากระจายได้ไหม

หลายคนก็มองนะว่าเราจ่ายภาษีไปเพื่อการนี้แหละ

ที่เดินทางมากับปู่ย่าที่พบว่าป่วยในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ตอนนี้
มีผู้ป่วยเนี่ยสองรายคือมีปู่กับย่า
แต่เดินทางมารายงานตัวครบแล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคนที่เดินทางมาเที่ยวบินนั้นที่เราประกาศตามหากันอยู่เนี่ย
เดินทางมาตรวจสอบแล้วครบทุกคนแล้วนะครับอันนี้ก็ดีนะฮะ
ขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
กระทรวงการต่างประเทศได้แจ้งมายังนายกว่า
สหรัฐอเมริกาขอเลื่อนการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ
ที่จะมีขึ้น สิบสี่ มีนาคมที่ลาสเวกัสออกไปก่อน
เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศ
ขณะเดียวกันสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่
ซึ่งจะจัดขึ้นที่อิมแพคเมืองทองธานีปลายเดือนมีนาคมนี้
ผู้จัดงานก็ประกาศยกเลิกเรียบร้อยแล้ว
แต่จะเปิดการซื้อหนังสือผ่านทางช่องทางออนไลน
ส่วนใครที่เข้าข่ายต้องสงสัยแล้วก็มีการดูแลตัวเองคนรอบข้างอย่างดี
ก็จะได้รับการชื่นชมว่าเนี่ยเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ต่อตัวเองด้วยนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวดีของโชเฟอร์แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้
ทะเบียนก็คือ หนึ่ง มมคควาย
เราบอกเลขทะเบียนได้อย่างเต็มปากเต็มคำ
เพราะว่าเขามีความรับผิดชอบต่อสังคมสุด

เนื่องจากว่าพอส่งผู้โดยสารเสร็จ
พี่โชเฟอร์ขับแท็กซี่คันนี้นำแอลกอฮอล์มาฉีดฉีดฉีดฉีด
แล้วก็ฉีดไปทั้งหมดเลยนะคะทำความสะอาดตามเบาะที่นั่ง

คือเขามาฉีดตรงที่จับขึ้นรถฝั่งข้างหลัง

ผู้โพสต์ภาพนี้ระบุข้อความว่า
พี่แท็กซี่พอส่งผู้โดยสารเสร็จก็ลงมา
ใช้แอลกอฮอล์ฉีดฉีดฉีดแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด
เบาะหน้าเบาะหลังประตูหน้าหลัง
ชื่นใจที่พี่เขาตระหนักถึงความปลอดภัย

นี่คือผู้ที่ให้เกียรติอาชีพตัวเองที่แท้ทรู
ทั้งการแต่งตัวการกระทำให้สิบสิบสิบไปเลยจ้า

โควิด สิบเก้า เราต้องรอด แฮชแท็ก แท็กซี่สะอาดราดแอลกอฮอล์
นี่แหละตัวอย่างของการรับผิดชอบต่อสังคม

ดูสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ที่วิกฤตจริงเลยก็คือโซนยุโรป

ซึ่งถ้าพูดถึงที่อื่นในหลายที่

แล้วก็ที่สำคัญสหรัฐอเมริกาพบผู้เสียชีวิตรายแรกแล้วนะคะ

สหรัฐอเมริกาพบผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด
เป็นรายแรกของประเทศที่รัฐวอร์ชิงตันนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุห้าสิบปี
ซึ่งมีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะมาป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
ไม่ได้มีประวัติเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงด้วย
มันเลยเกิดความกังวลขึ้นแล้วล่ะค่ะทีนี้ว่า
นี่ขนาดไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงยังติดโรคเลย

หรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับผู้ติดเชื้อมาก่อนหรือเปล่า
ทำให้รัฐวอร์ชิงตันประกาศสภาวะฉุกเฉินทันทีนะคะ
นี่คือเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แค่รายเดียวเขาประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเลย
นายโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐบอกว่า
หลังจากนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น
ก็มีการเตรียมรับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสแล้ว
และมีการประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไป
ยังประเทศที่พบการระบาดรุนแรงค่ะ
สำหรับอิราณตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ รายแล้ว
ในขณะที่ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิราณ
ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้นด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือนางมาซูเมเอฟเทก้า
รองประธานาธิบดีอิหร่านฝ่ายกิจการสตรีและครอบครัวค่ะ
คนนี้เนี่ยถือเป็นผู้หญิงคนสำคัญของอิราณเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะตรวจพบเชื้อเนี่ย
เธอมีการถูกเผยแพร่ภาพ
ร่วมโต๊ะประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่าน
ที่มีนายฮัสซันรูฮานีประธานาธิบดีของอิหร่านอยู่ในที่ประชุมด้วย
ถือเป็นบุคคลสำคัญของประเทศอีกเหมือนกันนะคะ
ก็ยังไม่รอดพ้นโรคโควิดสิบเก้าเลยนะ
สำหรับที่ยุโรปค่ะยังคงน่ากังวล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คืออิตาลีนี่แหละค่ะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทะลุ หนึ่งพัน รายไปเรียบร้อยแล้ว
ผู้เสียชีวิตในอิตาลีก็มากถึง ยี่สิบเก้า ศพ
ส่วนฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งร้อย รายค่ะ
แต่ที่มันแปรผกผันกันกับทั้งโลกเนี่ยนะคือที่จีน ค่ะ
ผู้ติดเชื้อในจีนมีแนวโน้มชะลอตัวลงแล้วนะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้ติดเชื้อของจีนเนี่ยขออภัยของทั่วโลกนะคะ
ตอนนี้พุ่งไปที่ แปดหมื่นหกพันสองร้อย กว่ารายแล้ว
และผู้เสียชีวิตก็มีกว่า สองพันเก้าร้อย ศพแล้วค่ะ